รักมากครับได้ช่วยสังคม
อยู่มาสิบกว่าปีแล้วครับจะให้ไปไหนครับใจมันรักแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้เจาะเรื่องนี้กันหน่อย ค่ะ
เรื่องขยะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คือข้อมูลขยะปริมาณขยะในพื้นที่กรทมแต่ละวันเนี่ยมีเป็นหมื่นตันนะฮะ
เยอะขนาดไหนเอาพันกิโลกรัมเนี่ยเอาหนึ่งพันคูณหนึ่งหมื่นเข้าไป
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ของกรทมที่ทำงาน
ด้านการเก็บขยะกวาดขยะดูแลเรื่องขยะเนี่ย
เขาทำงานหนักมาก เขาทำงานหนักมากในแต่ละวันนะฮะ ค่ะ
แต่สวัสดิการและคุณภาพชีวิตของเขากับงานที่หนักขนาดนี้
ทำเพื่อคนกรุงเทพขนาดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ
ติดตามจากคุณปิยชาติคงถิ่นครับ
ตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับผมอยู่ที่สำนักงานเขตตลิ่งชันครับ
หลายๆคนก็กำลังอาจจะนอนพักผ่อนนะครับ
แต่สำหรับพี่ๆพนักงานเก็บขยะของกทมนะครับ
พวกเขากำลังทำงานนะครับช่วยเก็บกวาดขยะนะครับให้กับพวกเรานะครับ
ซึ่งวันนี้ผมจะตามพี่ๆนะครับ
พนักงานเก็บขยะของกทมเขตตลิ่งชันนะครับ
ไปดูว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ
โดยหนึ่งในทีมงานที่เราพูดคุย
ก็คือนายสมชายเสืองามเอี่ยมคุณพ่อของนางงามชื่อดังแอนนาเสืองามเอี่ยม
ซึ่งเป็นผู้คร่ำหวอดในวิชาชีพนี้มากว่า สามสิบ ปีครับ

การแต่งกายก็จะต้องมีถุงมือมีเสื้อสะท้อนแสง
แบบนี้ นี่ครับก็อันตรายกลางคืน
ครับผม แต่ว่าต้องเจอแบบนี้ทุกวัน
ยะที่เขาทิ้งกันเนี่ยฮะในถัง

พออยากเปียกนะก็อัดเข้าไป
ตลอดเส้นทางพี่ๆพนักงานเก็บขยะ
ท่ามกลางกลิ่นเน่าเหม็นและอันตรายจากของมีคม

เพื่อนำไปขายต่อไม่ได้นำทั้งหมดไปรวมกัน

แต่ปัจจุบันยังพบว่าประชาชนส่วนมาก
ไม่ได้คัดแยกขยะไว้ครับ

มันก็ดีมันก็ไวสำหรับเราไง

แยกก็คือขอให้แยกขยะอันตราย
แล้วก็พวกแก้วแตกกระจกแตกอะไรพวกนี้
ให้เขาเขียนไว้หน่อย
เสี่ยงไหมฮะถ้าพูดถึงว่าชีวิตเรา

มันก็ทำไงได้อะ อาชีพ
หลังจากที่เราตามพี่ๆออกไปเก็บขยะนะครับ
ตั้งแต่ตีหนึ่งจนตอนนี้นะครับ

ก่อนที่จะส่วนหนึ่งจะไปขายนะครับ
ส่วนขยะที่เป็นขยะมูลฝอย
ขยะที่เป็นขยะเปียก

ก็จะนำไปทิ้งที่บ่อนะครับ
คุณผู้ชมหลายท่านอาจเกิดคำถาม
งานที่ทำกับค่าตอบแทนคุ้มค่ากันหรือไม่

สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครผู้ดูแล
ทราบว่าเงินเดือนพนักงานประจำอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

พนักงานจึงต้องหารายได้เสริมจากการนำขยะไปขาย
ทำให้มีรายได้เพิ่มวันละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทต่อคนครับ
วันนี้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย หกร้อยสิบห้า

นี่แหละครับ แต่

ไอ้ของตายฮะไอ้ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่มันมันต้องได้อยู่แล้วแหละ
มันก็ดีตรงที่ว่าเราได้รายได้เสริม

ชุมชนสามัคคีธรรมเขตประเวศกรุงเทพมหานคร
คือตัวอย่างพื้นที่ชุมชนคัดแยกขยะ

หลังสมาชิกในชุมชนรวมตัวกันเป็นชุมชนคัดแยกขยะ
นางสมคิดจันทองดีหญิงชราอายุ หกสิบห้า ปี

ทุกวันนี้เธอมีรายได้จากการคัดแยกขยะขายเป็นหลัก
แม้คนอื่นมองว่าสิ่งที่เธอทำนั้นสกปรก
แต่เธอมองเห็นค่า ไม่มี

เธอมองว่าสิ่งที่เธอทำยังเป็นส่วนหนึ่งของการคัดแยกขยะได้
ซึ่งก็ตรงกับความต้องการของกรุงเทพมหานคร
ที่สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนคัดแยกขยะ
และเธอยังสามารถหารายได้จากตรงนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับการคัดแยกขยะประเภทต่างๆนะครับ
เป็นการลดปัญหาขยะของกรุงเทพมหานครและพื้นที่อื่นๆนะครับ
และยังเป็นการลดต้นทุนในการจัดการขยะ
รวมทั้งเป็นการผ่อนแรงให้กับพี่ๆพนักงานเก็บขยะนะครับ
พวกเขาจะได้จัดการขยะได้เร็วขึ้น
และก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ

วันนี้พวกเราทุกคนสามารถช่วยกันได้ครับ
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

การแยกขยะสำคัญนะมันก็ช่วยได้เยอะนะคะ
ทีนี้เรื่องของรายได้ของพนักงานเก็บขยะเนี่ยค่ะ
กรุงเทพหานครก็ยอมรับจริงพี่อุ๋ยว่ารายได้เขาน้อย
รายได้เขาน้อยจริงแต่ตอนนี้กำลังหาแนวทางในการช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้มนุยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร

ก็ยอมรับว่าค่าตอบแทนน้อยจริง
ถ้าเทียบกับค่าครองชีพในเมืองหลวง
เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
รับทราบถึงปัญหาหาแนวทางช่วยเหลืออยู่

ค่ารักษายามเจ็บป่วยให้กับพนักงานและคนในครอบครัว
รวมถึงเพิ่มวงเงินคุ้มครองจากประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุ
ก็พบว่าพนักงานเขาเสี่ยงจริงนะคะ
เสี่ยงการเสียชีวิตเสี่ยงอุบัติเหตุระหว่างทำงานค่อนข้างสูง
ผู้บริหารก็กำลังดูว่าในเรื่องของ ค่าตอบแทนอย่างอื่นนะครับ

จริงพนักงานเราเสี่ยงภัยจะมีอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ต้องต้องดูเรื่องสวัสดิการเขาเพิ่มขึ้นนะครับ
แต่เงินเดือนเหล่านี้ก็จะเป็นขึ้นไป ไปเป็นแต่ละปีอยู่แล้วนะครับ
ทางผู้ว่าเองก็มี มี นโยบายที่จะเพิ่มค่าตอบแทนในเรื่องของเป็น
นอกจากเงินเดือนนะครับเป็นเรื่องค่าตอบแทนให้กับพนักงานพวกนี้ด้วย
ก็กำลังดูเรื่องข้อกฎหมายกันอยู่
ส่วนปัญหาที่น่าเป็นห่วงก็คือจำนวนพนักงานที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ปัจจุบันมีพนักงานรวม หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบสอง คน
ปฏิบัติงานในพื้นที่ ห้าสิบ เขตยังไม่พอนะคะ
คนที่มีอยู่ตอนนี้เลยทำงานกันหนัก
ปีนี้ปริมาณขยะอาจจะลดลงนะคะ
แต่พี่พนักงานเก็บขยะก็ยังทำงานกันหนักอยู่ดี
ปัจจุบันกรุงเทพหานครมีขยะเฉลี่ยวันละ เก้าพัน ตัน
คือจำนวนนี้เป็นขยะมูลฝอยจากเศษอาหารประมาณสักร้อยละหกสิบ
สำนักสิ่งแวดล้อมก็เลยวางแผนจัดการสามส่วนแบบนี้ค่ะ
คือลดและคัดแยกที่แหล่งกำเนิด เก็บรวบรวมและขนส่ง
และกำจัดขยะเนี่ยนะคะแต่ละวันขยะทั้งหมดจะถูกส่งไปที่
ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยอ่อนนุษย์ ศูนย์กำจัดมูลฝอยหนองแขม
ศูนย์กำจัดมูลฝอยสายไหม
ศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุชเนี่ยก็มีกำลังในการจัดการกับขยะ
กำจัดขยะได้เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ สามพันห้าร้อย ตัน
ส่วนที่หนองแขม สามพันห้าร้อย ตัน ที่สายใหม่เนี่ย สองพัน ตัน ครับ
ก็จะใช้วิธีหมักฝังกลบหรือเผา
เพื่อผลิตไฟฟ้าขายให้กับบริษัทเอกชน
ส่วนที่เหลือประมาณร้อยละร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยค่ะก็จะนำไปกำจัดในบ่อขยะ

กรุงเทพหานครตั้งเป้าจะลดการฝังกลบให้เหลือแค่ร้อยละสามสิบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องการเรื่องรณรงค์การแยกขยะที่ต้นทางมากที่สุด

ลักษณะของขยะถ้าไม่แยกซะแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไปฝังกลบหรือไปเผาทั้งหมด
การแยกเนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนที่เอาไปรวมแต่บางส่วนก็ถูกที่มีประโยชน์มันจะถูก
คัดเอาไปขายหมดอยู่แล้ว คัดเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น
จริงหลายโครงการที่เราดำเนินการเนี่ย เราพยายามรณรงค์ก่อน
คือผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเยอะนะคะเรื่องนี้ค่ะ
และนี่ค่ะนางงามคนเก่งนะคะคุณแอนนาเสือเอี่ยมก็ช่วยในการโปรโมททางกทม.
แล้วก็ให้กำลังใจพนักงานเก็บขยะคุณพ่อทำงานอยู่ที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
นี่คือคุณพ่อของเธอนะคะก็มาช่วยเป็นกระบอกเสียง
สำคัญเลยคือเธอช่วยรณรงค์เรื่องนี้ค่ะคัดแยกขยะตั้งแต่จุดเริ่มต้น
อันนี้คือจะช่วยได้เยอะมากนะคะมันลดภาระพนักงานเก็บขยะ
ลดงบประมาณในการกำจัด ก็กทมต้องใช้งบประมาณมากถึงปีละ หกพัน ล้านบาท
ในการดำเนินการกับขยะเหล่านี้ค่ะแต่ต้องบอกพี่ๆน้องๆพนักงานเก็บขยะนะคะ
ให้กำลังใจกันเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวช่วยผลักดันเรื่องของการช่วยเหลือด้วย
คือเขาทำงานหนักจริงนะเป็นงานที่เสียสละด้วยนะ ค่ะ
สำหรับพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่กรุงเทพนะฮะพี่ที่ทำงานด้านนี้ทั่วประเทศเลยนั่นแหละ